ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ชูวิทย์ตีแสกหน้าวันนี้วันจันทร์
เรื่องที่เราจะตีกันวันนี้ หนีไม่พ้นเรื่องครูจอมทรัพย์เนาะ
คุณมิ้นครับครูจอมทรัพย์เนี่ยผมจะพูดให้ฟังอีกประเด็นหนึ่ง ค่ะ
เราได้ฟังมาหลายครั้งหลายครา
ครูจอมทรัพย์เนี่ยโดนข้อหาขับรถชนคนตายโดยประมาท
และไม่หยุดลดให้ความช่วยเหลือ
สารลงสามปีสองเดือนเพราะว่าแกสู้โดยตลอด
ถ้าแกรับนะก็อาจจะมีโอกาสรอเพราะว่าไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน
อย่างไรก็ดี การต่อสู้ ขอลื้อฟื้นคดีเนี่ย
ท่านผู้ชมครับผมเคยเรียนให้ทราบแล้วไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะเท่ากับไปกระทบกระเทือนต่อกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งมีใครครับเริ่มตำรวจก่อนเลย
อายการศาลทีนี้องค์กรของศาล
เนี่ย นอกจากสารชั้นต้น สารอุทธรณ์ สารดีกา

แล้วถ้าเกิดคำพิพากษาเนี่ยดูแล้วเหมือนกับจับแพะไปติดคุกเนี่ย
เขาบอกว่าปล่อยคนผิดสิบคนดีกว่าลงโทษคนบริสุทธิ์เพียงหนึ่งคน
ก็แสดงว่าถ้าจับผิดเนี่ยกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยก็ต้องกระทบกระเทือนแล้วครับ
เพราะฉะนั้นไอ้พรบการลื้อฟื้นคดีอาญาสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเนี่ย
ผมถึงบอกว่าจะต้องมีพยานหลักฐานใหม่ใหม่จริง
ไม่เคยกล่าวอ้างในตอนที่พิจารณาสืบพยานไม่เคยพูดถึงเลย

เพิ่งมารู้ว่าทีหลัง เอกสารที่ใช้เนี่ย เป็นเท็จ
พยานเบิกความเท็จทีนี้ตอนต่อสู้กันเนี่ยคุณมิ้นเข้าใจไหมครับ
มันเป็นกระบวนการพิจารณาซึ่งมี จำเลยก็คือมีทนาย โจทย์
ก็มีทนายก็คือทนายของรัฐถูกไหมครับคืออายการต่อสู้กัน
ทีนี้การต่อสู้กันเนี่ยก็ถ้าเกิดพยานเท็จก็ต้องสู้กัน

เรื่องต่างเหล่านี้รู้จากสารตัดสินแล้วทั้งสิ้น
ดังนั้นการลื้อฟื้นคดีจึงเป็นเรื่องยาก
เพราะเท่ากับกระทบไปถึงกระบวนการยุติธรรมทั้งกระบวนการ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือสารสถิตยุติธรรมซึ่งมีการพิจารณาอย่างถี่ถ้วน
คือในศาลชั้นต้นเนี่ยท่านผู้ชมครับผมขอพูดโดยคร่าวนะครับ
เวลาเราไปต่อสู้คดีเราก็มีทนายใช่ไหมครับ
เวลาไปสู้สารชั้นต้นเราก็ต้องนำสืบต่าง
มีรายชื่อพยานมีหลักฐานอะไรต่าง
ท่านผู้พิพากษาเนี่ยท่านก็จะนั่งอยู่บนบันลัง
ก็จะมองเห็นหน้าตาสีหน้าของจำเลยของโจทย์
ถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นชั้นอุทธรณ์เนี่ย

ก็จะพิจารณาดูว่าที่ชั้นต้นตัดสินเนี่ย
ดีไหมถูกต้องไหมเหมาะสมไหมมีข้อผิดพลาดตรงไหนนะฮะ
ไม่มีการมานั่งอยู่บนบันลังมานั่งสืบ
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นจบแล้วกระบวนการนั้นจบแล้ว

ดังนั้นชั้นอุทธรณ์เนี่ยไม่มีนะครับ
สารก็จะพิจารณาเอาจากพยานหลักฐานที่
มาจากศาลชั้นต้นและคำพิพากษา
ต่อไปถึงชั้นดีกา
ชั้นดีกาก็จะมีผู้ช่วยผู้พิพากษา
มีคณะการพิจารณาในกระบวนการต่างของสารดีกา
ซึ่งค่อนข้างที่จะละเอียดมากนะฮะ
เพราะอะไรเพราะคำพิพากษาสารดีกาเนี่ย

สำหรับการอ้างอิงนะเพราะฉะนั้น

คือทางศาลก็บอกไว้เหมือนกันนะครับ
เกรงว่ามันจะเป็นขบวนการรับผิด

ในฐานะที่เคยอยู่ในวงการสีเทาเนี่ย ก็มักจะเห็นอยู่เรื่อย
ยกตัวอย่างนะฮะยกตัวอย่างที่เห็นชัดๆนะฮะ การพนัน ก็เกณฑ์คนมา ค่ะ
ติดคุกให้เอานี่มึงไปติดแทนนะ เพราะว่าโทษไม่หนัก

ก็คือโทษไม่หนักนะก็อาจจะให้ไปรับแทนนะว่าอ๋อผมเล่นเองครับ
เอาแต่ตอนโดนจับมันอีกคนนึงนี่
ใช่ครับในอดีตเนี่ยมีการสลับผู้ต้องหาการพนันมาแล้ว
หรือว่าในกรณีที่ขอความร่วมมือใช่ไหม
ทางตำรวจเนี่ยทางผู้ใหญ่เข้มงวดมาไปบอกทางบ่อนว่า
ผมขอสักสิบยี่สิบคนไปหามานะ
ตอนนี้กำลังในอดีตนะครับไม่ได้พูดถึงตอนนี้
ไปหามาเพราะว่ามันไม่ได้โทษหนักหนา
คดีมโนสาเล่เล็กน้อย
หรือว่ากรณีแบบนี้มักจะใช้อะไร

คนต่างเหล่านี้ก็อาจจะมารับสมอ้างรับผิดแทน

คุณมิ้นเนี่ยคืออยู่ในคุกเนี่ยถ้าอยู่เป็นมันผมไม่ได้บอกว่ามันดีกว่านะครับ
แต่ว่าสำหรับคนบางคนเนี่ยอาจจะดีกว่านะฮะ
เพราะว่าอยู่ในคุกเนี่ยมันเหมือนกับมีสังคมคนคุก
แม้ว่าไม่มีอิสรภาพนะแต่หากินเป็นมันก็มีกินมีใช้มีเงินเหลือ

ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคือหาเงินในคุกเนี่ยเหรอคะ ครับหาคนในคุกนี่แหละ

หมายความว่าอาจจะช่วยเหลือคนนั้นคนนี้นะดูแล
หรือว่าอะไรต่างการหากินในคุกมันเป็นหากินแบบแคบ
ซึ่งเห็นชัดสามารถจะได้เห็นโดยทันที
ผมคงไม่ต้องพูดลึกลงไปแต่ว่า
ขบวนการรับผิดรับจ้างติดคุกนี้สำหรับตัวผมนะครับมีแน่นอน
ผมไม่ได้ว่ากรณีของครูจอมทรัพย์นะครับ
แต่ถ้าถามผมโดยส่วนตัวผมยืนยันว่ามีแน่นอน
ทีนี้เอาล่ะครับทีนี้คนอยากฟังเรื่องคดีนี้
ผมก็จะพูดตีแสกหน้าคดีนี้ให้ฟังนะฮะ
ทีนี้ก่อนที่จะไปพูดเนี่ยคือท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมต้องเข้าใจเสียก่อนว่าตัวละครเนี่ยมีใครบ้าง

แต่ว่าเอาวันเพราะที่สำคัญสำคัญ
เพราะผมจะไม่พูดเหมือนรายการอื่นซึ่งเขาพูดกันไปเยอะแล้ว

ครูจอมทรัพย์อยู่ตรงนี้

โดนตัดสินประมาทใช่ไหม อ่าประมาทนะ ใช่ค่ะ

ก็คือ โทษเบาใช่ไหมคะ ถูกไหมครับ คดีระหุโทษคือเป็นโทษประมาท

แต่เนื่องจากว่าได้รับอภัยโทษอะไรต่าง

ทีนี้บุคคลสำคัญที่ตอนนี้
เมื่อสารยกคำร้องกรณีขอลื้อฟื้นคดีเนี่ย
ซึ่งผมยืนยันแต่ต้นแล้วใช่ไหมคุณมิ้นว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่คุณชุวิตเคยบอกสัปดาห์ที่แล้วเราเคยคุยกันเรื่องนี้แล้ว
ตั้งแต่ปีพรบลื้อฟื้นคดีปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเป็นต้นมา
จนถึงปัจจุบันนี้มีอยู่ผมว่าจะคดีสองคดีเท่านั้นนะฮะ

มันจะกระทบกระเทือนต่อกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด
เพราะถ้าว่าผิดเพราะถ้าว่าคำตัดสินไม่ถูกต้อง
มีพยานหลักฐานใหม่ เอาแล้วมีจริงหรือเปล่าปั้น มาหรือเปล่าอืม

มันเป็นคำศัพท์ที่ใช้กันให้ปั้นพยานมา
ไปรับสมอ้างแทนว่าโอ๊ยเพิ่งรู้เนี่ยว่าไอ้คนนี้เพิ่งปรากฏตัวออกมา
ก็เลยเอามาขอลื้อฟื้นคดี ตอนนั้นผมไม่รู้
เป็นไปได้ไหมทีนี้ครูจอมทรัพย์เนี่ยบุคคลสำคัญคนหนึ่งก็คือ
เพื่อนของครูจอมทรัพย์ที่ชื่ออะไร ครูอ๋อง หรือนายสุริยา นะหรือนายสุริยา ค่ะ อืม
คนนี้เป็นเพื่อนของครูจอมทรัพย์นะฮะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทนะครับ
และก็เป็นพยานหลักพยานสำคัญนะที่บอกว่าเมื่อปีห้าหก นะสั้นๆง่ายๆแล้วกันนะ ค่ะ
เพราะว่าปีห้าหกบอกว่ามีในเสิร์ช

เออนะมีนายเสิร์ช

เป็นคนขับรถตัวจริงไม่ใช่ครูจอมทรัพย

เออแต่ก็ไม่มา

ในศัพท์ที่บอกเป็นในศัพท์วาปีเป็นคนขับรถ
เป็นเจ้าของรถแล้วก็เป็นคนยอมรับเองด้วยว่า

อ่าทีนี้มีข้อพิรุษในการเบิกความ
คือนายสุริยาเนี่ยเป็นคนสำคัญที่จะเชื่อมโยงต่อขบวนการ

สรุปแล้วก็คือเมื่อสารยกแล้ว
ผมก็ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยว่ามีบุคคลสำคัญคือในเสิร์ช
เสิร์ชก็บอกขับรถไม่เป็นต่อมาปีห้าเจ็ดก็บอกในศัพท์ ค่ะ
อันนี้ก็คือครูอ๋องหรือสุริยาซึ่งเป็นเพื่อนกับครูจอมทรัพย์
เมื่อครูจอมทรัพย์ออกมาเนี่ยครูจอมทรัพย์บอกรับไม่ได้
สังคมตอนนั้นก็มันมีครูจอมทรัพย์เป็นไร

สังคมก็โอ้โหนำพูดกันใหญ่เลย

ณตอนนั้นเนี่ยคือแบ่งออกเป็นสองทีมใหญ่เลย

เขาเชื่อมั่นในกระบวนการสอบสวนของเขา

บอกว่าโอ้โหตำรวจจับแพ้แน่ครูจอมทรัพย์เป็นผู้บริสุทธิ์
คือตอนนั้นเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ที่เรียกว่า
ถึงขั้นมีการท้าปิดเพจดังกันเลยด้วยซ้ำ
ใช่ใครก็พูดถึงเท่านั้นแหละครับ
เมื่อท้ายสุดแล้วเนี่ยเราก็ต้องยึดมั่นต่อกระบวนการยุติธรรม
คือเราพูดได้แต่มันมีคนไม่เชื่อ
ก็บอกว่าขอลื้อฟื้นคดี
ลื้อฟื้นคดีผมก็บอกแล้วต้องมีพยานหลักฐานใหม่
คนต่างเหล่านี้ล้วนอ้างเอา
เขาก็บอกว่านายสุริยาเนี่ยนะฮะหรือครูอ๋องเนี่ย
เป็นบุคคลสำคัญในการเชื่อมโยงขบวนการรับจ้างรับผิด
คือการให้เอกสารหลักฐานอะไร
ก็ให้การไม่สอดคล้องกับที่เคยให้การไว้
เอกสารหลักฐานที่ตำรวจและสารมี

มีครูจอมทรัพย์ที่เป็นผู้ร้อง

ไปเอาใครมาน่าเชื่อถือไหมเป็นเท็จหรือเปล่า

พักกันครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้าคดีนี้กันต่อค่ะ ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตี

ตรงนี้เมื่อตำรวจเขาบอกว่า
คำให้การอะไรต่างเนี่ยนะ
ไม่สอดคล้องนะ
กับตอนให้การกับตำรวจกับศาล
คือพูดง่ายว่าถ้าลื้อฟื้นคดีได้สำเร็จเนี่ย
คุณคิดว่าตำรวจนี่

มีปัญหาหนักเลยเพราะว่าเป็นด่านแรก ใช่ไหม
เพราะเป็นคนสืบสวนเป็นคนสอบสวนเป็นคนสืบทั้งหมดนะ

ตำรวจมันจะกลายเป็นต้นทานของความยุติธรรม
ที่ผมบอกคือมีตำรวจมีอายการมีศาล
การเริ่มงานมาจากตำรวจเนี่ย

ทีนี้ปรากฏว่าเขาบอกว่า
นี่นะรอเลย
พอสารปุ้งยกคำร้องปุ๊บ
เอาเลยตำรวจมาทันที
มาทันทีมาเป็นลูกละนาดเลยผมบอก

เมื่อเป็นตัวการให้การไม่สอดคล้อง

แจ้งความอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
ก็คือทางตำรวจนครพนมเขาก็แจ้งความแล้วครับ

เขาบอกว่านายเสิร์ชเนี่ย

ภรรยาเป็นคนออกมาบอกกับสำนักข่าวเลยว่า
โอ๊ยสามีที่ชื่อนายเสิร์ชขับรถไม่เป็น

ขับรถชนได้ไงขับรถไม่เป็นจะไปชนได้ยังไง
แล้วก็ให้การกลับไปกลับมาดูมีพิรุษน่าสงสัยปีห้าเจ็ดก็เอาในศัพท์

เออในศัพท์ก็จะโดนอะไร

โดนอีกเป็นพยานเท็จอีก
เนี่ยอยู่ดีไม่ว่าดีเอาละโดนแล้วโดนแล้ว
ทีนี้เราก็จะต้องรู้ว่า
ตำรวจอายการเนี่ยก็คือผู้คัดค้าน

คือครูจอมทรัพย์เนี่ยบอกว่าขอลื้อฟื้นคดีทางตำรวจอายการ
ไม่ต้องลื้อไม่ขอคัดค้านคำร้องของครูจอมทรัพย์นะฮะ
เพราะว่าคำพิพากษาเนี่ย
เขาบอกว่ามีขบวนการว่าจ้างรับสมอ้าง
จึงยกคำร้องของครูจอมทรัพย์ทางตำรวจก็เริ่มเลยครับ
ว่าในศัพท์วาปีเนี่ยรับสมอ้างไม่สุจริต
คือคิดว่าคนที่มาให้การเป็นพยานเนี่ยจะต้องมือสะอาดจะต้องบริสุทธิ์
อย่างนี้เนี่ยเบิกความเท็จ
ทีนี้พอเบิกความเท็จแล้วเนี่ยผมก็จะบอกอย่างให้ท่านผู้ชมรู้แหละครับว่า
กรณีอย่างนี้ไม่ต้องไปไม่ต้องไปตรวจสอบหรอกครับ
ถ้าคนเขาโกหกแล้วเนี่ย
มาถึงขั้นนี้แล้วต้องโกหกให้อะไรครับ ให้สุด
ให้สุดเพราะถ้าไปรับตอนนี้เนี่ย หนักครับเพราะฉะนั้นก็ต้องยืนการแล้วครับหนักแน่
ว่าจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่ไหนก็ต้องแบบ
นี่เป็นอย่างนี้จริงจะสู้จะสู้
คนก็มักจะเป็นอย่างนี้พอสู้ปุ๊บเนี่ยทางตำรวจก็เอาทันทีแล้วครับ
ทางตำรวจนครพนมมีข้อหาเยอะเลยครับ
เยอะอันแรกเนี่ยผมก็จะตีมาให้ก่อนเลย ค่ะ
ก่อนเลยคือโดนหนึ่งสามเจ็ดนะฮะ
ก่อนม๑๓๗คือข้อหาความผิดเกี่ยวกับเบิกความเท็จ
คือตำรวจเนี่ยเขาเอากันชัดก็คือตำรวจเอา๑๗
คือความเท็จที่เบิกความต้องเป็นข้อสำคัญในคดีคือ

ความเท็จแหละครับเอาสั้นแบบชาวบ้าน

อันนี้ผมเรียงให้ก่อนเอาหนึ่งสามเจ็ดก่อนแล้วกันนะ
เป็นการแจ้งความ
หรือการกระทำให้เจ้าพนักงานทราบข้อความ
ด้วยจะด้วยวาจาก็ได้จะด้วยหนังสือก็ได้
หรือแม้แต่การแสดงกิริยาท่าทางอย่างใดก็ได้
ว่าเป็นการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน

กรอก ข้อความเท็จนำไปยื่นกับเจ้าพนักงานก็โดน อา

ถือเป็นความผิดที่สำเร็จบริบูรณ์ก็ต่อเมื่อเจ้าพนักงาน
ผู้รับแจ้งข้อความได้รับทราบข้อความนั้นแล้ว

อันนี้โดนไหม โดนนะ โดนแน่นอน เพราะถึง
ขั้นรับพิจารณาคำร้องแล้ว อันนี้หนึ่งสามเจ็ดนะหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ด

ต่ออีกยังไม่จบมันเกี่ยวกับเบิกความเท็จมันเยอะนะ
เพราะว่าเขาก็กลัวล่ะครับ

ที่กำลังเรากำลังจะไล่มาเนี่ยใครจะโดนบ้าง
นี่ก็ต้องโดนนะนี่ก็ต้องโดน

นั่นก็คือคนนี้คือตัวการฮะ

นี่ตัวการร่วมตัวการสนับสนุน

ต้องมีตัวการต้องมีตัวสนับสนุน

ผมไม่อยากจะบอกเลขนะเพราะผมไม่ใช่นักกฎหมาย
แต่ผมบอกข้อความได้ว่า
อันนี้ก็เป็นกรณีเดียวกันครับคือแจ้งความเท็จ

ข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา
ให้แก่พนักงานอายการผู้ว่าคดีพนักงานสอบสวน
เจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา
เจตนาคือรู้ข้อเท็จจริง
แล้วก็ยังแจ้งข้อความนั้นทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย

๑๗๒นะครับ
คือใกล้เคียงกัน
คือแจ้งข้อความกันเป็นเท็จแต่อันนี้แจ้งให้พนักงาน

การศาลคือเอานะโดนไปอีกยังไม่จบนะฮะหนึ่งเจ็ดห้า
คือไอ้พวกนี้เกี่ยวกับข้อเกี่ยวกับการเบิกความเท็จทั้งนั้นนะฮะ

เป็นการฟ้องเท็จในคดีอาญา
ความผิดฟ้องเท็จย่อมเกิดขึ้นทันทีที่ฟ้องคดีไม่ต้องรอให้คดีสิ้นสุด

มีการแกล้งกล่าวหากันในทางอาญา
ให้ผู้ถูกกล่าวหาถูกฟ้องได้รับความเดือดร้อนเสียหาย
โดยรู้อยู่แก่ใจและข้อความนั้นเป็นเท็จ
โดนไปอีกเท่าไหร่ เฮ้ยนี่คนนี้
เพราะระบบเราเป็นระบบกล่าวหาแล้วไหมอ่าว่าไอ้คนนี้เนี่ย
ทำผิดทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าไม่จริง

ทำให้เขาเสียชื่อเสียงเสื่อมเสียอีก อันนี้หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ด

ตรงนี้สำคัญนะหนึ่งเจ็ดเจ็ดที่ตำรวจเขาบอกว่า

เท็จที่เบิกต้องเป็นข้อสำคัญในคดี
เป็นประเด็นที่เกี่ยวกับประเด็นที่อันให้คู่ความแพ้ชนะกันได้
องค์ประกอบความผิดการเบิกความเท็จ
กล่าวหาจำเลยเบิกความเท็จ
ไม่ต้องรอให้สารพิพากษาคดีจำเลยเบิกความเท็จเสียก่อน
เพราะความผิดตั้งแต่จำเลยเบิกความเท็จ

ไม่ต้องรอให้สิ้นสุดกระบวนการ

ไปให้การในศาล

น่าจะหนักเพราะว่านี่มันต่อหน้าชั้นศาลแล้ว
เจ็ดปีเจ็ดปีฮะโดนอีกเจ็ดปีนะฮะ
ปีครึ่งแล้วตอนนี้ รวมกันเนี่ย ปีแล้ว ยังไม่จบนะฮะ

ที่คุณมิ้นพูดเนี่ยคือหมายความบวกกัน
แต่นี่ต่างกรรมต่างวาระอีกก็คูณอีก

คือโกงไปหกไปครั้งหนึ่งก็เอาครั้งหนึ่ง

ตรงนี้นะไม่ใช่บวกเลขนะฮะ
อ่าทีนี้อันนี้นะครับอันนี้สำคัญ

เพราะว่าให้ท่านผู้ชมฟังกันแบบบ้าน
ไม่ต้องไปโอ้โหรายละเอียดเยอะ

ผมก็จดไว้นะฮะสองหกเจ็ด
ยังไม่จบนะฮะสองหกเจ็ด

จดข้อความอันเป็นเท็จ

อย่าไปโกหกใครเขาเลยนะเอาจริงเนี่ย
แจ้งข้อความอันเป็นเท็จให้แก่เจ้าพนักงานผู้กระทำการหน้าที่

คือไปบอกให้เจ้าพนักงานจดข้อความที่เป็นเท็จ

นะสองหกแปดอ้างเอกสารที่เป็นเท็จ

ต้องเป็นการใช้หรืออ้างเอกสารกระทำความผิด
เขาอ้างอิงอันนี้ก็ไม่ต้องไปลงลึกนะฮะ
การอ้างเอกสารทำให้ผู้อื่นและประชาชนเสียหาย
ต้องกระทำการโดยเจตนาหรือใช้หรืออ้างทั้ง
ที่รู้ว่าเป็นเอกสารที่ไม่ถูกต้อง
ดังนั้นจึงมีความผิดฐานใช้เอกสารปลอม
ก็โดนไปอีกสามปี

คือทั้งหมดเนี่ยคือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเบิกความเท็จ

เรื่องเกี่ยวกับความเท็จเรื่องเกี่ยวกับความเท็จทั้งหมด
แล้วอย่างนี้ครูจอมทรัพย์สู้ทั้งชีวิตเลยไหมคะ?
กว่าจะหลุดแบบกว่าจะแบบสิ้นสุดทั้งหมดทั้งหมด

คือเรื่องที่ผมพูดเนี่ยนะเป็นกรณีที่
ผลมันออกมาว่าครูจอมทรัพย์เนี่ยกลายเป็นตัวการ
ส่วนครูอ๋องสุริยานายศัพท์เนี่ยกลายเป็นผู้สนับสนุน

ตัวการโดนเต็มและอันนี้เนี่ยเป็นเพียงหนึ่งวาระ
มีสามกรัมก็คูณสามไปมีสี่กรัมก็คูณสี่ไป

เรื่องข้อหาที่เกี่ยวกับการเบิกความเท็จเนี่ย
มันร้ายแรงเหตุที่ร้ายแรงเพราะว่า
เมื่อคุณขึ้นศาลโดยมือคุณไม่สะอาดเนี่ย
หมายความว่าคุณมีเจตนาซ่อนเล้น
คุณมีสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ใจ
เมื่อคุณขึ้นศาลไปศาลเขาก็มีข้อนี้อยู่แล้วว่า
เขาไม่เอาคนผิดเขาปล่อยคนผิดไปสิบคนดีกว่าจับคนบริสุทธิ์มาขัง

เพราะฉะนั้นต้องชัดเจน
ต้องถูกต้องมาให้การ
กล้าจะทั้งให้การโกหก
เกิดความเท็จสมมุติแล้วกันว่าการลื้อฟื้นคดีเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง
จะเป็นยังไงก็แล้วแต่เพราะว่ามีการให้การพิรุษสับไปสับมา
เดี๋ยวบอกคนนั้นเดี๋ยวบอกคนนี้ดูแล้วไม่น่าเชื่อถือ
สารท่านจึงยกคำร้องเพราะว่ากระบวนการยุติธรรม
มีทั้งตำรวจอายการมีสารต้นสารอุทธรณ์สารดีกา
มีการต่อสู้กันมาตลอดจนสุดทางแล้วก็ยังจะไปรื้อฟื้นคดี
นี่ถ้าให้ลื้อฟื้นได้เนี่ยง่ายเนี่ย

ศาลเนี่ยจะงานหนักมาก
คงไม่ได้หยุด แต่ไม่ได้ว่าศาลไม่หักงานหนัก

แต่นานจะหนักโดยไม่จำเป็นเพราะว่าจะมีคนร้องตลอดแล้วครับ
ขอลื้อตลอดเลย นี่มีพยานใหม่แล้วเกิดขึ้นมาแล้ว

เพราะอะไรที่ขอลื้อฟื้นเป็นเท็จก็หนัก

มีทั้งจดเท็จมีทั้งเอกสารเท็จมีทั้งอะไรโอ้เยอะแยะไปหมด
จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า

ทางศาลเนี่ยเมื่อท้ายสุดแล้ว
คงต้องยอมรับเมื่อไม่ยอมรับ
เราก็ต้องยืนยันว่าเรามีพยานหลักฐานใหม่จริง
ไม่เคยกล่าวอ้างในศาลชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นดีกามาก่อนเลย

และเมื่อขึ้นศาลต้องมีเจตนาอันบริสุทธิ์

แล้วก็คิดว่าจะเอาตรงนี้เพื่อจะได้ผลประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง

คุณผู้ชมนี้ต้องดูไว้ดูไว้จริงนะคะ
เพราะมินเชื่อว่าหลายคนเนี่ยบางทีสงสารนะคุณชุวิต
คือบางทีสงสารแบบคิดว่าเออถ้าเราช่วยอะไรได้
แต่ไม่รู้ว่าผลที่ตามมามันหนักขนาดนี้

เอาแค่บวกกันไม่ต้องคูณเนี่ยเกือบยี่สิบปีแล้ว
ในสามยังไงก็ต้องโดนอย่างต่ำ

ถ้าเราสงสารแล้วเราต้องไปโกหก

มาตราที่คุณชุวิตเขียนไว้แล้วก็จำนวนปีเนี่ย

เราอาจจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่

ไม่ยุติธรรมแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน

คือคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
ประเด็นของรายการตีแสกหน้านี่จะไม่เหมือนใคร

เวลาที่เบิกความเท็จแจ้งความเท็จ
แม้กระทั่งให้เจ้าหน้าที่จด

และเจ้าหน้าที่ระบุจดลงไปในข้อความที่เป็นเท็จ
โดนหมดนะฮะไล่เลียงมาเลย
คือแค่เจ้าหน้าที่รับรู้อะรับทราบนั่นก็โดนแล้วอะ

บางครั้งจะมาอ้างว่าไม่รู้กฎหมายก็ไม่ได้
ไม่ได้เหรอคุณ ชูวิทย์ ถ้าบอกไม่ได้จบสายกฎหมายมาไม่รู้ ไม่ ได้ครับ ไม่ได้
เราไม่สามารถจะไปอ้างได้ว่าเราไม่รู้กฎหมายเพราะว่าเวลาต่อสู้เนี่ยเขาจัดทนายให้
ถูกไหมครับหมายความว่าถ้าบอกว่าไม่มีสตางค์จ้างทนายศาลท่านก็จัดตั้งทนายให้
ถ้าบอกทนายไม่บอก จัดทนายฟรี

ท่านเป็นผู้พิพากษาอาวุโสในสารเยาวชนและครอบครัว

ก็เลยนำมากล่าวถึงในรายการของเราเขา

เวลาที่เราโดนกล่าวหาเนี่ย

เราก็ต้องไปปรากฏตัวกับเจ้าพนักงานสอบสวนใช่ไหม

ซึ่งบอกว่าวิธีการนี้มันผิด

ซึ่งผมต้องเห็นด้วยเลยครับจากผมที่เคยผ่านคดีความมาเยอะเนี่ย
คือเราต้องให้การครับในชั้นสอบสวน
การที่เราไปบอกว่ามีผู้แนะนำนะฮะ
ให้ผู้ต้องหาไม่ให้ปากคำ
นั้นมักเป็นคดีที่ผู้ต้องหามีส่วนพัวพันอยู่ในคดี
และทุกคดีประเภทนี้ก็มักเป็นเช่นนั้น

พนักงานสอบสวนจะเอาข้อที่ผัวพันนั้น
ไปหาแง่มุมลงโทษตนในภายหลัง

จึงใช้วิธีขอโทษนะฮะหุบปากไว้ก่อน

ความจริงแล้วการไม่ยอมให้การในชั้นสอบสวนนั้นเป็นข้อพิรุธในตัวเองว่าตนผิด
ไม่กล้าแสดงเบาะแสใดออกมาเพราะกลัวถูกจับได้
และผู้ต้องหาประเภทนี้หากพิสูจน์ในภายหลังได้ว่าผิด
สารจะลงโทษโดยไม่ลดหย่อน
ก็คือลงหนักเลยเพราะว่าถือว่าเจตนา

อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านเขียนไว้

ซึ่งผมคิดว่าท่านผู้ชมที่นั่งอยู่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ย

ว่าสิ่งไหนที่ควรที่จะเวลา
เวลาที่ผมไปขึ้นศาล

เราต้องพูดให้ตรงกับความเป็นจริงทุกอย่าง

ถ้ามีเจตนาเราพูดผิดพลาดไปนั่นไม่เป็นไรครับ
แต่ ถ้าเรามีเจตนาซะแล้วไม่ บริสุทธิ์ซะแล้วเนี่ย อันนี้เป็นอันตราย ค่ะ อืม
หรือกรณีที่เราไปโดนตำรวจเรียกแล้วเราไม่ให้การบอกเอ๊ะฉันจะให้สอบสวนภายหลังเดี๋ยวก็ไปให้การสอบสวนชั้นศาล อันนี้ล้วนแต่เนี่ยท่านผู้พิพากษา ท่านนี้ ความจริงแล้วเนี่ย หากผู้ต้องหาบริสุทธิ์จริง มันจะเกิดคำถาม ว่าแล้วทำไม
โดยเฉพาะเมื่ออ้างว่าตนไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ ควรต้องให้ปากคำแก่พนักงานสอบสวนไปโดยตรง แล้ว
พยานมาประกอบเมื่อให้ปากคำไปโดยสุจริตใจแล้ว
ก็ยกอ้างขึ้นในภายหลังได้ว่าเคยบอกเช่นนั้น
ความจริงอันบริสุทธิ์คือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
เช่นนี้ไม่มีใครจะยกขึ้นมาแกล้งให้เป็นอย่างอื่นไปได้
เมื่อถึงเวลาสืบพยานก็นำพยานมาแสดงต่อสาร
สารจะเชื่อหรือไม่ก็อยู่ดุลพินิษฐ์
ซึ่งเป็นเรื่องที่ล่วงพ้นจากหน้าที่ของอายการและพนักงานสอบสวนแล้ว
การไม่ยอมให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
เท่ากับไม่มีข้อต่อสู้ใดไว้ให้สารพิจารณาในสำนวนเลย
ดังนั้นเมื่อโจทย์พิสูจน์ถึงองค์ประกอบความผิดถูกกล่าวหาครบถ้วนแล้ว
ย่อมลงโทษได้ทันทีดังที่เป็นอยู่จะไม่มีสิ่งใดช่วยคานน้ำหนัก
ผ่อนผันสะกิดใจสารอันที่จะช่วยทำให้ข้อกล่าวหา
เบาลงได้เลยคนที่บริสุทธิ์จึงควรให้การกับพนักงานสอบสวน
ตามความเป็นจริง เห็นไหมครับ

คือเวลาที่เราแจ้งเนี่ยมักจะมีผู้รู้
อาจจะเป็นสมมุตินะเป็นทนาย

อย่าเพิ่งให้การกับตำรวจนะเดี๋ยวให้การกับตำรวจไป
แล้วเดี๋ยวมัน จะยุ่ง เดี๋ยวมันจะพันเข้ามา ตัวเอง เดี๋ยวมีปัญหา เอ

เราจะต้องให้การสิ่งที่เราเป็น

เพราะว่าตอนที่เราให้การครั้งแรก
จะเป็นข้อความที่สำคัญเพราะถือว่า
แล้วเพิ่งกระทำ และเพิ่งมาให้การครั้งแรกอืม มันเป็นความจริง

สารอาจจะมาดูเอ๊ะจะสะกิดใจอย่างที่บอก
เห็นไหมซึ่งอาจจะมาใช้คาน้ำหนักได้
การที่เราไม่ให้การในชั้นสอบสวนคือชั้นตำรวจเนี่ยจะไม่เป็นประโยชน์ต่อเราเลย
คุณชุวิตถ้ามีคนเขาพูดขึ้นมาแล้วว่าเอ๊ะแต่ถ้าเกิดเราไปมีเรื่องราวกับคนที่มีอิทธิพล
หรือว่ามีเงินเยอะแบบนี้แล้วถ้าเกิดเราให้การในชั้นสอบสวน
อาจจะถูกบิดเบือนอะไรแบบนี้มันจะมีโอกาสไหม?

อย่าไปกลัวอย่าไปพูดในสิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้น

ยกตัวอย่างในเรื่องนี้เลย
นายโจ้ โอ้โหยกเรื่องร้อนเชียว สปอร์ตไลท์ ผมพูดเรื่องนี้
เพราะคุณมิ้นไปกับผมที่ภูเก็ตจำได้ไหม
ใช่ค่ะ นะฮะเราไปที่ภูเก็ต นะฮะ

นายโจ้สปอร์ตไลท์เนี่ย

นายปอก็เป็นลูกของอดีต

ที่ยิ่งใหญ่ของภูเก็ต นะฮะ
ปัญหาก็คือพอนายโจ้สปอร์ตไลท์ออกมาพูดเนี่ย
ทำไมมีคนกระทืบตาม
เขาบอกว่าต่างด้าวคุณมิ้นรู้ไหมว่าต่างด้าวเขาอยู่ภูเก็ตมาตั้งนานแล้ว

นะแล้ววันนี้ท่านศรีวรามาบอกเอ๊ะทำผิดเนี่ยจับมาแล้วปล่อยตัวไป
คนมันไม่เยอะไปหน่อยนะครับว่าพลาดไปถึงนั้น

เพิ่งเปิดเมื่อว่าโจ้เขาเพิ่งมาบอกว่าเพิ่งมี

ไอ้พวกเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ต่างการขายของกระเป๋าอะไรนะ
แล้วก็ยังมีเรื่องบ่อนการพนัน
เขาบอกว่าสวยต่างเนี่ยเป็นร้อยล้าน

ร้อยล้านต่อเดือนเขาบอกไอ้ตัวนี้มันอย่างนั้นอย่างนี้
เอาล่ะคุณโจ้เขาอยากจะให้สังคมบริสุทธิ์

นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองเห็นอะไรรู้ไหม

ผมมองเห็นตำรวจสองกลุ่มทะเลาะกัน
อืม ผลประโยชน์ขัดแย้งกันงี้
ทุกครั้งที่จะมีผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกัน
ก็ผมบอกเลยพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมี
ต่างด้าวมันไปเพิ่งมีเอาที่ภูเก็ต
เอาวันนี้สองวันนี้หรือเดือนนี้หรือยังไง
ไอ้ที่รับถามว่าเพิ่งมารับร้อยล้านเอาเดือนนี้เหรอหรือยังไง
ก็ไม่ใช่นะเราไปกับคุณมิ้น
ผมกับคุณมิ้นไปด้วยกันเมื่อหลายเดือนก่อนที่ภูเก็ตก็เห็นหึนอยู่
ที่สำคัญตอนที่เราไปเราก็บอกว่าภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยว
จะถามว่าหาว่าผมยุโยงก็ไม่ใช่หรอกผมเป็นคนรู้มากนะ
ถามว่าผมสีเทาผมเทาผมไม่ขาว
ถ้าถามว่าภูเก็ตเป็นนักท่องเที่ยวเป็นฝรั่งมังค่า
เขามาเขาก็เที่ยวถึงตีสองตีสามมันเรื่องปก
ติ ควรจะให้เขาเที่ยวก็ให้เขาเที่ยวซะหน่อย
ก็แต่หลังเนี่ยเขาปิดเที่ยงคืน
เมื่อปิดเที่ยงคืนเนี่ยผับเทคต่างรายได้ก็หดหายไป
ค่ะ ก็มีกลุ่มหนึ่งล่ะครับ
เขาบอกว่ากลุ่มตอนนี้ก็คือกลุ่มจอจาน

ก็สองกลุ่มนี้ก็คือตำรวจที่มีความขัดแย้งกัน
เมื่อมีการขัดแย้งกันก็มีคนเริ่มออกมาพูด
เริ่มจะเอารายได้ต่างเนี่ยเห็นไหมมันมี

เมื่อผลประโยชน์ขัดกันเนี่ย
มันก็จะมีเรื่องราวต่างเกิดขึ้นทันที
ถามว่าภูเก็ตนี่เพิ่งมีพวกนี้เหรอครับ

อันนี้รวมถึงพวกบุหรี่พวกเหล้าเถื่อนอะไรต่างด้วยนะครับ

พอตอนนี้ก็มีการโยกการย้ายแล้วมีการกล่าวอ้างว่า
เอานี่จอจานไอ้นี่วอแหวน

ในความรู้สึกผมเชื่อว่าเป็นการขัดแย้งกันของตำรวจสองกลุ่ม
มีครับมีแน่นอนครับเรื่องนี้

เพราะมันเหมือนกับการวางแผนพอพูดปุ๊บแหม
มีคนรับลูกทันทีมีคนไปตรวจสอบ
มีคนเห็นว่าจริงมีการย้ายตำรวจประชัน
เดี๋ยวคุณชุวิตถ้าคุณชุวิตบอกว่าคนรับลูกทันทีนี่
นี่รู้เลยนะว่าฝั่งไหนคือฝั่งไหนที่คุณชุวิตพูดมา

รวดเร็วผิดปกติเหมือนกัน
ขอโทษนะที่ผมต้องใช้คำนี้

อืม
มีคนวางงานมาแล้วอย่างนี้นะอย่างนี้นะเดี๋ยวเสร็จมาอย่างนี้อย่างนี้ต่อเลยนะ
คือสายตาผมมองเนี่ยแล้วก็ไม่ค่อยพลาดเพราะว่าถ้าไม่ขัดกันจริงเนี่ย ไม่มาพูดหรอกครับ

นั่นสิครับผมไม่มาพูดหรอกให้เดือดร้อน
ดังนั้นอย่าว่าไปนะลองฟังกันยาว
เพราะเรื่องการแฉเนี่ยผมเป็นตำนานไปแล้ว
ผมเป็นตำนานไปแล้วนะฮะผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งกล้าอะไรอย่างเงี้ย อะตอน
ตอนคุณชุวิตแฉเนี่ยมีเจตนาแอบแฝงอะไรไหม?
คือเจตนาแอบแฝงของผมเนี่ยไม่มีเพราะว่า
ถ้าให้ผมบรรยายเนี่ยผมเดือดร้อนไปเยอะนะฮะ
แม้กระทั่งการขายธุรกิจทุกอย่างหรือแม้ว่าผมถูกอุ้มตัวไป
แต่ว่าเรื่องเก่าเราไม่พูดเราพูดเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็เช่นกันครับมีกลุ่มคนที่
กลุ่มของตำรวจที่ขัดแย้งกันอยู่
แล้วก็ทำให้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาเกิดการแฉตัวเลขขึ้นมา
เกิดการโยกย้ายขึ้นมาสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ย

แม้กระทั่งคนในพื้นที่ภูเก็ตเองก็ตาม

พยายามที่จะปฏิรูปตำรวจอย่างเข้มข้น
แล้วก็มีการแฉประโยคนี้เรื่องนี้ออกมาพอดีพร้อมกับที่
บางคนถูกโยกย้ายบางคนตบโตแบบก้าวกระโดด
ตามกันยาวนะคะว่าจะมีข้อมูลอะไรหลุดออกมาอีก
เดี๋ยวคุณชุวิตกลับมาแฉมาตีแสกหน้าเรื่องนี้กันต่อ
วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ชูวิทย์ตีแสกหน้า